เมื่อสักครู่นี้พ่อเมาเหล้าเผาลูกทั้งเป็นใช่ไหมคะ

คราวนี้พ่อเมายาค่ะ
คว้าขวานมาฟันทั้งลูกฟันทั้งเมีย

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

มันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ในตำบลกำโลในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจสพลันสกาเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีพ่อคนนึง
ขวานฟันลูกชายตัวเองจนเสียชีวิต
ตำรวจก็รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบภายในบ้านหลังเกิดเหตุเลยค่ะ
เข้าไปถึงเนี่ยโอ้โหภาพเนี่ยสลดมาก
เป็นศพเด็กชายวัยแปดขวบเท่านั้นเอง
ถูกฟันด้วยขวานเข้าที่ศีรษะ
ขออภัยนะคุณผู้ชมสมองไหลเลยอะค่ะ
แล้วก็ยังมีแผลถูกฟันที่ลำคออีกสองแผล

ใบหูซ้ายขาดเลือดเนี่ยไหลท่วมตัวเลยนะคะ
นางอันทิดาวัยยี่สิบแปดปี
แม่ของเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้ก็มีแผลเหมือนกัน
ถูกฟันเข้าที่ลำคอแล้วก็แขนอาการสาหัสเลยค่ะ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนครศรีธรรมราช
สอบสวนญาติให้การเบื้องต้นนะคะว่า
นางอันธิดากับลูกชายวัยแปดขวบเนี่ย

อยู่นายนัทพงศ์วัยยี่สิบเก้าปี
สามีแล้วก็พ่อแท้ของเด็กวัยแปดขวบเนี่ย

ขวานเดินเข้ามาหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
นายนัทพงศ์เนี่ยระแวงว่าภรรยาจะไปมีชายอื่น

ภรรยาก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกว่าไม่จริงไม่เคยมี
แต่สามีไม่ยอมฟังค่ะ
เอาขวานกระหน่ำฟันภรรยา
และลูกชายที่กำลังนอนหลับอยู่แบบไม่ยั้งเลยค่ะ
ญาติบอกเลยนะคะว่านายนัทพงศ์คนนี้เนี่ยนะ
มีประวัติติดยาเสพติดมานานมากแล้ว
ที่ผ่านมาก็พยายามพาไปบำบัดรักษาหลายครั้ง
แต่ก็ไม่หายสักที หลังเกิด
เหตุนะคะตำรวจก็สืบทราบมาว่านายนัทพงศ์คนนี้ หลบหนีออกไปจากบ้านหลังเกิดเหตุแล้วแต่ว่าไม่ไกลมากนักตำรวจก็เลย
กำลังเข้าปิดล้อมค้นหาแล้วก็ไปเจอนายณัฐพงศ์เดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับบ้านนั่นแหละค่ะอาการเนี่ยคลุ้มคลั่งเมายาพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ตำรวจก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็พยายามสอบสวนนะคะ
นายนัทพงศ์ก็ยังคงพูดวกไปวนมาแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
เมืองต้นตำรวจนำศพเด็กชายวัยแปดขวบส่งชนะสูตรอย่างละเอียดแล้ว
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานและจะสอบสวนนายนัทพงศ์
ผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เป็นเหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นจากพิษของสุราแล้วก็พิษของสารเสพติดนะคะ ค่ะ